ขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่ที่อมก๋อยกันหน่อยนะคะ
พอดีมีเพจนึงเขาแชร์ภาพเด็กหญิงวัยหกขวบคนนึง
แขนขวาน้องเนี่ยคือพิการนะคะ
เพราะว่าถูกไฟไหม้แล้วน้องเนี่ยอาศัยอยู่กับคุณยาย

แม่ตายพ่อแต่งงานใหม่
ก็เลยต้องมาอยู่กับยายที่มีฐานะยากจน
คือมันก็เป็นหนึ่งในปัญหาของสถาบันครอบครัวนะ
แต่ก็เคราะห์ดีแล้วค่ะพอมีคนโพสต์ภาพแบบนี้

อยากที่จะช่วยเหลือน้องเยอะเลย
บ้านติดป่าฮาติดดอย

คนก็แชร์กันเยอะเข้ามาคอมเมนต์กันก็เยอะค่ะ

พิเชษจิรนันตสินผู้บังคับการตำรวจ

สั่งการให้ตำรวจสพอมก๋อยไปเยี่ยมน้องเลยนะคะ

เครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งให้กับน้องในตำบลศพโขงอำเภออมก๋อยด้วยก็คืออมก๋อยเนี่ยจริงๆคือบ้านเขาจะอยู่บนดอยกันอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยกว่าสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรเลย น้องเนี่ยชื่อว่าเด็กหญิงปิยพ

จอแวหยกภูอายุห้าสิบห้าปี

คือนอนผิงไฟคลายหนาวอยู่อะค่ะ
แล้วก็ด้วยอุบัติเหตุคนใดไม่รู้แหละ

ก็เลยทำให้นิ้วข้างขวาของน้องพิการ
แล้วก็มีแผลเป็นตามลำตัวแล้วก็ใบหน้า

น้องเป็นคนน่ารักมากเข้ากับเพื่อนในชั้นเรียนได้ดีเลยค่ะ

แล้วก็อาหารการใช้ชีวิตในแต่ละวัน
ก็เลยลำบากต้องเดินทางจากบ้านมา
โรงเรียนเนี่ยสามกิโลเมตร

ผมยิ่งฟังนะยิ่งฟังแล้วยิ่งดูภาพน้องไป
มันยิ่งสะท้อนใจไปอีกนะ

ก็ถ้าใครอยากจะช่วยเหลือน้องนะคะ
ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ครูทันสุดาหยกภู
ขึ้นค้างนานหน่อยแล้วกันนะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เก้า แปด
เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายภาพหน้าจอไว้ก็ได้
ถ้าจะโทรมาเนี่ยขอเป็นช่วงเย็นหลังเลิกเรียนนะคะ
เพราะว่าในโรงเรียนไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ
คือจริงเมืองไทยยังมีอีกหลายพื้นที่นะคะ
ที่มันก็ยังห่างไกลตัวเมือง
ยังห่างไกลเทคโนโลยีต่าง

สัญญาณโทรศัพท์ยังทีไปไม่ถึง

น่าสงสารมากเลยนะฮะ